เรื่องของยาเสพติดมาอีกแล้วคุณผู้ชมฮะ
เวลาดูข่าวคนคลั่งยาเนี่ย
เชื่อหรือไม่ว่าเวลาไปอ่านในคอมเมนต์นะคุณผู้ชม

อุดรธานียาเสพติดระบาดหนักมาก

แล้วเอาจอบไปจามหน้าคนหาปลา

เพราะดีจริงชาวบ้านไปขุดมาช่วยไว้ได้ครับ

นายโสภาหรือว่าลุงโสภาอายุห้าสิบห้าปี

ริมห้วยหนองโนหมู่บ้านซำป่าหันครับ

เนื้อตัวเนี่ยเต็มไปด้วยดินโครนแบบนี้เลยนะ
ใบหน้าเขาโดนจอบจามจนกรามหักนะครับ

ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี

เขาไปขุดเจอลุงโสภาช่วงบ่ายเมื่อวานนี้

ธีรวัตรโคตรสุโนหรือว่าไอ้ต้น

ต้นนี้มันไล่ทำร้ายคนในหมู่บ้าน
ไปเจอลุงโสภากำลังหาปลาอยู่

ต้นมันวิ่งหนีไปยังป่าช้าในหมู่บ้าน
เป็นระยะทางสองกิโลเมตรครับคุณผู้ชม

ตำรวจกับชาวบ้านช่วยกันล้อมจับไอ้ต้นไว้นานกว่าสองชั่วโมง

ถามอะไรพูดจาก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปยังสพกู่แก้วครับ

พลเมืองดีที่ใจเด็ดเข้าไปช่วยเหลือเนี่ย
ชื่อว่าพี่ถวินอายุห้าสิบปี

ลุงโสภาโดนฝังไว้ครับ

พี่มาเกี่ยวข้าวช่วงพักเที่ยงกำลังจะกลับไปกินข้าวที่บ้าน
ได้ยินเสียงชาวบ้านบอกว่าเฮ้ยมีคนฆ่า

พี่ถวิลเลยรีบไปดูที่ริมห้วยครับ ครับ
เห็นในต้นคนก่อเหตุในลักษณะเหมือนเมายา

แล้วตอนนั้นฝังกลบร่างของลุงโสภาหมดแล้วด้วยนะ
เหลือแค่ขาคุณผู้ชมขาโผล่พ้นดินออกมา
พี่ทวินก็เลยพูดไปว่าเลิกซะอย่าไปทำเขาเลย

นาทีนั้นครับพี่ถวินคิดว่า
ถ้าต้นมันทำร้ายลุงโสภาอีก

แต่ต้นถือมีดแล้วก็จอบเดินหนีไปเลย
พี่ถวินก็เลยรีบขุดดินออกมาช่วยลุงโสภา
ตอนนั้นแขนขาอ่อนแรงแล้วครับ

พี่ถวินก็เห็นลุงโสภาคิดว่าโอ๊ยลุงโสภาจะรอดไหมวะเนี่ย
ลองจับแขนยกขึ้นมาสามครั้ง
ครั้งสุดท้ายลุงโสภาเป่าปาก
คือแปลว่าตอนแรกที่จับยกแขนแล้วปล่อย
คือจะดูว่ามีแรงต้านไหม

แต่กลายเป็นยกแล้วร่วงยกแล้วร่วง

ไม่แน่ใจว่านั่นคือลมหายใจเฮือกสุดท้ายแล้วหรือยัง
แต่ทำให้พี่ทวินรู้ว่าอ๋อลุงโสภายังมีชีวิตอยู่

ไปถามชาวบ้านชาวบ้านบอกโอ้โหไอ้ต้นนี่นะ
มีพฤติกรรมเสพยาบ้าผสมเหล้าขาวผสม กัญชาโอ๊ย
เอาอะไรมาไม่เมาล่ะคุณผู้ชมฮะ
ผสมกันหลายขนาดก็เลยคลั่งอารวาสขี่มอเตอร์ไซค์ไปรอบหมู่บ้าน
ขู่ฆ่าชาวบ้านจนตอนนี้ภาวะกันไปหมดทั้งหมู่บ้านแล้ว
มาเจอเหตุการณ์นี้ที่ลุงโสภาโดนฝังทั้งเป็น
ชาวบ้านยิ่งเสียขวัญครับนี่จุดนี้นะที่โดนฝังไปครับ
ชาวบ้านวอนเลยนะตำรวจมาจับตัวไว้นานเลยนะ
จับตัวไว้นานๆอย่ารีบปล่อย ถ้าเป็นไปได้เอาไป อืม
บำบัดให้มันหายขาด พอหายขาดออกมาติดตาม ค่ะ
อาการด้วยแบบที่พี่น้ำแข็งบอกไม่อย่างนั้นเนี่ย
ชาวบ้านจะอยู่กันยังไงล่ะฮะ ที่อุดรธานีครับ ค่ะ